ขึ้นกับกรณีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
มีมือดีค่ะเอาภาพของหลวงพี่น้ำฝน
สมเด็จช่วงมาตัดต่อคือวางไว้ข้างกัน
แล้วก็มีคำพูดสั้นเขียนว่าฝนไม่ทิ้งช่วง
ซึ่งเรื่องนี้หลวงพี่น้ำฝนออกมาตัดเพาะกับโซเชียลเหมือนกันนะ
บอกว่าโอ๊ยนี่เป็นพระสงฆ์นะมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
ล้อเลียนกันแบบนี้แต่ว่าหลวงพี่น้ำฝนก็ไม่ถือสาหาความอะไรนะคะ
บอกว่าอาจจะเป็นแค่ทำกุศโลบายของคนทำก็เป็นได้
และภาพที่ว่าก็คือภาพนี้นี่แหละค่ะ
เป็นภาพสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือว่าสมเด็จช่วง
แล้วก็ภาพของหลวงพี่น้ำฝนนำมาวางคู่กัน
แล้วก็เขียนข้อความบอกฝนไม่ทิ้งช่วง
เผยแพร่กันอยู่ในโลกโซเชียลแพร่หลายเลย
คือมองไปก็เหมือนกับเป็นการล้อเลียน
เรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชที่กำลังเป็นปัญหากันอยู่
เรื่องรถโบราณก็ดีเรื่องปัญหาความขัดแย้งต่างก็ดี
เรื่องนี้พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝน
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมก็ออกมาพูดถึงนะคะ
บอกว่าไม่ได้ถือโทษโกรธเครื่องอะไร
ก็บอกฝ่ายกฎหมายไปแล้วว่าไม่ต้องไปดำเนินคดี
ทั้งคนทำแล้วก็คนแชร์ด้วย
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่าการกระทำนี้เนี่ย
เป็นการกระทำที่ขาดการคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็ขาดเหตุผล
อยากที่จะฝากเตือนสติไปยังทุกคนนะคะว่า
การจะทำอะไรขอให้ดูสักนิด
ว่าบุคคลที่กำลังพูดถึงและตัดต่อภาพนั้น
เป็นพระสงฆ์ไม่สมควร

หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะเข้าใจในเรื่องราวที่เกิดขึ้น
หลวงพี่น้ำฝนยังบอกด้วยนะคะให้แง่คิดอีกมุมหนึ่ง
บอกว่าคำว่าฝนไม่ทิ้งช่วงเนี่ย
ผู้บรรยายอาจจะเป็นพระสงฆ์ก็ได้นะ
ต้องการบรรยายธรรมให้กำลังใจชาวบ้าน
ต้องการบรรยายให้เข้าใจง่ายและชวนฟัง
เพียงแค่คำบรรยายแต่ไม่มีภาพประกอบก็อาจจะไม่มีแรงจูงใจ
เอาภาพมาตัดต่อแล้วก็ผนวกรวมกันเป็นการเล่นภาพเล่นคำ
ชวนให้ศึกษาธรรมะในบทนี้ก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นการให้กำลังใจชาวนาชาวไร่
ที่ต้องใช้น้ำในภาคการเกษตร
ซึ่งภัยแรงตอนนี้ก็มีผลกระทบต่อการเกษตร
เป็นภัยแรงที่เกิดจากฝนแรงและฝนทิ้งช่วง
เลยเป็นการทำภาพล้อเลียนเพื่อแทรกทำกุศโลบายเข้าไป
เป็นที่มาของคำว่าฝนไม่ทิ้งช่วงก็เป็นไปได้
หลวงพี่น้ำฝนบอกว่ายินดีพร้อมรับฟังคำตอบทุกอย่าง
ว่าจะออกมาแบบไหนเพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ใจ
มาตั้งไว้ที่ซ่วมหรูภายในวัดแล้วด้านหน้า
ให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้รถยนต์โบราณ
เป็นกุศโลบายให้คนรุ่นใหม่เข้าวัด

เตรียมจะนำรถยนต์ทั้งหมดที่ได้รับบริจาคมา
ไปตั้งโชว์ให้ทั่ววัดเลยจะได้ชักชวนให้คนมาทำบุญ